ทหารเยอะ โอ้ย เขาก็ทำงานได้เหรอ ฮะ

คือสัดส่วนทหารเป็นความ

ถ้ามีคนใกล้ชิดของท่านนายกท่านพลเอกประวิตรด้วยครับ
มีอยู่สองสามคนนะ

ฮะ กี่คน

นพดลคุณพลเอกบุญสร้าง แล้วเออพลเอกเลิศเลิศ พี่เลิศฤทธิ์
ฤทธิ์รัก เลิศฤทธิ์เลิศฤทธิ์แล้วใคร เลิศฤทธิ์ แล้วก็

เออพลเอกด้วย ฮะ

เขาทำงานให้ออกข่าวเอ้ย

ไม่เห็นเป็นอะไร นะ แต่เขาต้องโหวตเลือกนายกด้วยอะครับ
ท่านมันจะมีความเป็นกลางมากน้อยแค่ไหนครับ
โหวตนายกก็โหวตไปสิ
เออ ว่าจะว่าต้อง ทำเสียงข้างมาก
ก็คือมาโหวตคนก็คือพร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมหรือว่าแล้วแต่เขา

ทุกคนก็ไป เลือกคนที่ดีที่สุด
เลือกใครก็แล้วแต่เขาเราก็ไม่ได้ยุ่งกับเขา
เอาเรื่องอื่นนะ

เรื่องอะไร ณวันนี้นายก ฮะ
มีการทาบทามท่านไปเป็นรัฐมนตรีต่อ โอ้ย
ไม่มีไม่มี ครับ คือให้ได้นายกก่อนแล้วค่อยมาพูดว่ากัน

ไม่ต้องไม่ต้องถาม
ไปทำงานขอบคุณครับขอบคุณครับ